นี้ก่อนมุกเก่าแหละแต่ว่าเอามาใช้
ใหม่คนร้ายทำทีเป็นลูกค้าไปขอเลือก
ดูทองครับคุณผู้ชมฮะก็ขอดูทองนะครับ
ทำเป็นทองตกจังหวะทองตกสลับครับ
เจ้าของร้านเป็นยังไงต่อไปดูครับ

ไป

ใครไม่เห็นกล้องวงจรปิดเห็น

คุณวราพรเจ้าของร้านเขาก็รู้แก้ว

ให้ทำให้เสร็จกระบวนการก่อน

เดินเข้ามาที่ร้านทองโกดังทองครับ
อยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

คุณพลากรจิตตบัณฑิตวงศ์นะครับ

เพื่อซื้อทองใหม่กับที่ร้านพี่นี่แหละ
จากนั้นคนร้ายก็ออกอุบายนะครับ

หยิบทองลายที่ต้องการมาให้

ก็ล้วงมือไปที่กระเป๋าหลังนะครับ
แล้วก็จำนำทองปลอมที่เตรียมมาเนี่ยนะฮะโยนลงพื้นไปก่อน
นะครับเอาทองปลอมโยนลงพื้นไปก่อน

ให้เจ้าของร้านเนี่ยหยิบทองที่ตู้โชว์มาให้อีกเส้นสิแม่แล้วก็ทำทีนะหยิบทองน้ำหนักหนึ่งบาทขึ้นมาดูแล้วก็แกล้งครับคุณผู้ชมทำสร้อยทองสร้อยคอทองคำหลุดมือตกพื้นไปไปแม่อาศัยจังหวะนี้นะครับเปลี่ยน
ทองปลอมที่โยนเอาไว้ก่อนหน้านี้

จากนั้นก็เอาสร้อยคอปลอมคืนให้กับทางร้านไป
สร้อยคอจริงก็อยู่ที่เท้าของคนร้าย
หลังจากนั้นคนร้ายก็ถอดหน้ากากอนามัยนะครับ
ที่ใส่มาแล้วตกอีกสักทีที่ไม่รู้จะเอาอะไรตก
คราวนี้เอาหน้ากากอนามัยตกนะครับไปตรงทองที่วางอยู่
แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยนั้นแหละห่อทองออกมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะประตูล็อก
ออกไม่ได้ เขารู้อยู่แล้ว
ว่าคุณเนี่ยแปลกนะทำแบบนี้นะ
นี่ฮะ ตำรวจก็มาสิครับคุณผู้ชมนะครับ
เป็นทองปลอมนะฮะตรวจสอบเป็นทองปลอมเพราะว่าทองหนึ่งบาท
น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กรัมใช่ไหมแต่ทองปลอมของคนร้าย
น้ำหนัก สิบห้าจุดหก กรัมเนี่ยเจ้าของร้านก็เรียกตำรวจมา
ระหว่างทางที่จะพาตัวคนร้ายไปดำเนินคดีผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอ
หนีครับโอ้โหหลายกระทงนะคุณเนี่ย
นะแต่ไปไม่รอดเจ้าหน้าที่จับได้อีกที่บ้านพักครับ
แม่คราวนี้แหละน่าจะหลายกระทงกันแล้วครับ